ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่ชนบุรีเหมือนกันนะคะ
ชายวัยสี่สิบห้าปีนะคะเขาบอกว่าเขาถูกยิง
ถูกยิงเข้าที่สะโพกวิ่งพยายามวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
เพื่อจะหนีตายโบกวินไปส่งโรงพยาบาล
เขาเองก็ยังงงอยู่ว่าโอ้โห
คือใครอะใครยิงเขาทำไมเขาก็ไม่ได้ไปบาดหมางกับใคร
หรือมีใครทะเลาะกันแล้วเขากลายเป็นลูกหลง

ทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ค่ะที่ถนนเก้ากิโล

กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็เร่งช่วยประถมพยาบาล
ให้นายประทีปสิริสุทธโธวัยสี่สิบห้าปีนะคะ
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงรอให้ความช่วยเหลืออยู่
หลังจากที่โบกมอเตอร์ไซค์ไปแล้วทนเจ็บไม่ไหว
ลงจากรถและให้กู้ภัยมาช่วยแทนนะคะ
เขาบอกเขาถูกคนร้ายสองคนยิงเข้าท้องด้านขวา
จากปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาด
ตำรวจสภศรีราชาสอบปากคำเบื้องต้นเขาบอกว่า
นายประทีบคนนี้ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่ร้านคาราโอเกะ
แถวสะพานตอพยอมทีนี้จังหวะออกมาจากห้องน้ำค่ะ
มีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบสีและทะเบียน
ใช้ปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่เขาเปี้ยงหนึ่งนัด
แล้วคนร้ายก็ขี่รถหนีไปเลยนะคะ
เขาก็รีบเดินไปขอความช่วยเหลือจากพี่วินมอเตอร์ไซค์
ให้พาขี่หนีคนร้ายแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ระยะทางมันประมาณสิบกิโลเมตรได้
แต่เขาเจ็บจนทนไม่ไหวก็เลยให้พี่วินจอด
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่อำเภอศรีราชานะคะ
ไปได้ภาพวงจรปิดมาครับโอ้โหคดีนี้ต้องคลำกันหน่อยแล้วแหละ
เพราะเขาบอกว่าไม่รู้เลยว่าคนร้ายใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นไหน
สีไหนทะเบียนอะไรไม่รู้ด้วยว่าใช้ปืนอะไร
ภาพวงจรปิดเป็นภาพที่นายประทีบออกจากห้องพักในที่ทำงาน
แล้วก็ภาพที่นายประทีปอะค่ะเอามือกุมท้องฝั่งที่บอกว่าถูกยิงตอนประมาณสักสี่โมง
ห้าสิบสี่นาทีนะคะ หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ไปนั่งกินยาดองกับเพื่อนที่ตลาดแห่งหนึ่ง
นี่ค่ะจังหวะนี้นั่งเกียงอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ
แล้วก็เดินไปเรียกวินมอเตอร์ไซค์หน้าตลาดไปส่งห้องพัก
ระหว่างรอรถก็เปิดแผลให้ผู้หญิงคนนึงที่มาซื้อของที่ตลาดดู
บอกว่าเนี่ยเนี่ยผมถูกยิงแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ไม่สนใจ
เพราะรู้สึกว่านายประทีพคนนี้อาจจะเมานี่นี่จังหวะเรียกวินมอเตอร์ไซค์ดูนะคะ
แล้วนี่แล้วหันมานี่นี่เดินมาหาผู้หญิงนี่เปิดแผลแล้วบอกนี่เนี่ยคุณดูสิผมถูกยิงมาเนี่ย
ผมถูกยิงแต่ผู้หญิงเขาไม่สนใจอะไรนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินไปเอาของเนี่ยผู้หญิงไม่สนใจ
นี่ถูกยิงเหรอเนี่ย เออนี่เราก็เรียกพี่วิน
แล้วเขาเนี่ยเดินไปหยิบของหยิบของของเขาเพื่อจะขึ้นรถกลับที่พัก
แรกที่โบกมาตัวเขาไม่ได้ขึ้นนะ ให้เพื่อนขึ้นก่อน ใช่มีน้ำใจจิตใจอบอ้อมอารีเหลือเกินเรียกวินมาขนของวางเสร็จปุ๊บอะให้เพื่อนขึ้น ครับ โอ้นี่ขนาดถูกยิงเหรอเนี่ย เออ
ส่วนตัวเขาโบกอีกคันนึงค่ะอุ้ยแล้วก็คิดไปคิดมาอืม
เรียกรถพยาบาลดีกว่าไม่ไหวแล้วมันเจ็บมากเลย นี่ให้เพื่อนขึ้นก่อนเห็นไหมคะ
เออเออนายไปก่อนเลยละกันนายไปเลยนี่ว่างี้
เพื่อนเรียกรถพยาบาลเหรอ ใช่ เพื่อนก็ไป
พี่ควรจะเรียกรถพยาบาลตั้งแต่แรกแล้วนะเนี่ย ใช่ไงแต่ว่าสุดท้ายตอนแรกนึกว่าเออคงไปไหว
แต่สุดท้ายมันไม่ไหวค่ะพี่อุ๋ยก็เลยเอาเอา
ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอรีบนำตัวไปรักษาก่อนเลย

หมอก็มองแผลแล้วก็โดนอะไรมานะครับ

หมอก็บอกมันแปลกอะ ลักษณะแผลมันแปลกหมอว่างี้

เดี๋ยวเล่าไปฟังคุณปียชาติก่อน
เพราะว่าปียชาติเนี่ยลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ค้า
ที่นายประทีบไปดื่มยาดองในตลาด
บอกเออเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าประทีบถูกยิงอะ

ตอนนั่งดื่มยาดองก็ปกติดีนะ

ยังจีบแม่ค้าร้านข้างอยู่เลยอะ
เล่าให้ฟังหน่อยพี่ใช่ไหมคันพี่ใช่ไหมบอกเออใช่พี่เองนี่แหละคือตอนนั้นเนี่ยประทีบมาจ้างให้พี่ไปส่งแล้วก็เปิดแผลโชว์ให้พี่ดูเหมือนกัน
ครับบอกเนี่ยนะไปเที่ยวคาราโอเกะมาแล้วก็มี
เรื่องจนถูกยิงตอนแรกก็ไม่ได้ปักใจเชื่อเพราะว่าแผลมัน มันไม่มีรูอะปกติเวลาแผลโดนยิงมันจะเป็นรูใช่ไหมพี่อุ๋ย แต่อันนี้เขาบอกมันไม่มีรูกระสุนแล้วเลือดก็ไม่ได้ออกเยอะ อ่าใช่ครับ
แล้วตอนที่เรียกก็บอกให้เขาไปส่งห้องพักไม่ได้ให้ไปส่งโรงพยาบาลด้วย
เขาเดินมาเขามาเรียกอยู่ตลาดนี่แหละครับ
อ้าวปียชาติบอกคุยกับพี่ประทีพดีกว่า
ไปหาพี่ประทีบที่ทำงาน ไม่มานะคะ อ้าว
พี่ประทีบขาดงานนะคะไม่รู้ไปไหนด้วยค่ะ
คือตั้งแต่ทำแผลที่โรงพยาบาลเสร็จพี่ประทีบแกหายไปเลย
ไปหาที่ห้องพักไม่อยู่นะคะ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะเจอเยอะมากด้วย
อ่านเสร็จก็ม้วนพับใส่ถุงไว้อย่างดี
สงสัยชอบอ่านข่าวนี่ไงเห็นไหมเนี่ยเนี่ย

ก็บอกเห็นนายประทีบถือถุงใบเดียวเดินเร่ร่อนด้วยความสงสาร
ก็เลยรู้สึกว่าเออให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นหน่อยละกัน

แต่เมื่อวันก่อนก่อนออกจากห้องมาป้าทิพย์ก็ยังดูดีอยู่นะ
แล้วผมก็ไม่ได้ยินเสียงปืนด้วย

เอ้า ตกลงพี่ประทีบไปไหนเนี่ยแล้วพี่โดนยิงจริงไหมเนี่ย
หรือมันถากหรือเปล่าพี่อุ๋ย

เพราะตำรวจเจอตัวพี่ประทีบแล้วนะคะ

คุณประทีบใช่ไหมเออใช่ครับคุณตำรวจ
ตกลงเรื่องราวเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
พี่ประทีบแกก็เล่าแบบวกไปวนมาเออพอดีผมผมผมเมาครับ
ผมผมจำอะไรไม่ไม่ค่อยได้ตำรวจก็เค้นสอบ
สุดท้ายท้ายสุด
พี่แกไม่โดนยิงนะคะอ้าวเรื่องของเรื่องคือ
มอเตอร์ไซค์แกไปชนกับคู่กรณีแล้วล้มท้องกระแทกแฮนด์รถ
คู่กรณีให้เงินมาห้าร้อยก็เลยเอาไปทำบุญแล้วไปดื่มเหล้า
พอเริ่มปวดแผลไม่รู้จะทำยังไงไม่มีสิทธิ์ในการรักษา
เลยกุเรื่องขึ้นค่ะ อืม นี่ไง

เจ็บก็เลยเข้าใจว่าโดนยิงเหรอ ครับ

ครับ ขอโทษครับ เออ ว่ากันไป
โอ้โห ขอโทษครับ
คือที่พุงมันก็เลยมีรูกลมเหมือนรูกระสุนไงเพราะว่า

ล้มไปกระแทกแฮนด์จักรยานยนต์ใช่ไหม

ที่คุณต้องต้องรู้เรื่องของสิทธิ
เกี่ยวกับเวลาเกิดอุบัติเหตุเหตุฉุกเฉินนะ

ประชาชนหลายคนยังไม่รู้เรื่อง

หรือยังไงเนี่ยแพทย์เขาก็จะดูแลให้โรงพยาบาลจะดูแลให้โอ้โหนี่
แต่นี่แบบแหมไม่มีเงินไปทำแผลเอาเงินไปกินเหล้าหมดแล้ว

ใช่กลัวหมอไม่รักษานี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยค่ะ
บอกโทษหลงฟังตั้งนานนึกว่าจะหาตัวคนยิงเจอ
แต่มันไม่ใช่ว่ากุเรื่องกันได้ง่ายนะฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะมันไม่ได้ค่ะ มันวุ่นวายนะ
ใช่ก็เนี่ยปียชาติไปเจอพี่ประทีบอีกรอบที่สพศรีราชา
ตำรวจบอกคุณประทีบคุณรู้ไหมว่าเรื่องคุณเนี่ยทำเอาวุ่นวายทั้งโรงพักเลยนะ
นี่ตำรวจลงพื้นที่ไปหาหลักฐานแต่เช้า
หากล้องวงจรปิดหารอยถลอกหารอยกระสุนหาทุกอย่างที่พี่บอกพี่โดนยิงอะ
แก พนมมือ น้ำตาคลอเลยบอกผม ขอโทษ ไม่ทำอีกแล้ว ต่อไปนี้ผมขอเป็นตัวอิสระของผม ครับ ที่ผมไม่ได้พูดความจริงแต่แรก จะถือโทษ
โกรธเคืองผมเลย ลูกศิษย์จ้าน้ำหอมผมขอก็ประทานโทษประทานอภัย ต่อหน้าก็ดีรับหลัง
ก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีให้อภัยผมด้วย ไม่ทำอีกแล้วเนอะ ไม่ทำอีกแล้ว
วันนี้ผมขอเป็นตัวอิสระของผม โอ้โห นี่นี่แกขอโทษหรือแกกรวดน้ำ ขอยังไงนะ
ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี
ต่อไปนี้ขอเป็นตัวอิสระของผม
เดี๋ยวขอสอบปากคำคุณประทีพเพิ่มเติมอีกหน่อยละกัน
แล้วเดี๋ยวจะพิจารณาดูว่าจะเอายังไงกับแกดีจะดำเนินคดีในการแจ้งความเท็จไหมหรือว่าจะยังไง

นะคะว่าอย่าทำแบบพี่ประทีบเขา
มันมีข้อหาอยู่นะถ้าคุณแจ้งความเท็จเนี่ยคุณผิดกฎหมาย
แล้วก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกถ้ามันมีอุบัติหงอุบัติเหตุอะไรเนี่ย

คือมันจะเป็นกฎของยูเซฟใช่ไหม
แต่มันจะเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนอะไรจริง
คือคุณประทีบอุบัติเหตุรถล้มอย่างเงี้ยแล้วถูกจักรยานยนต์แบบแฮนด์ทิ่มพุงอย่างเงี้ย

จะเข้าเคสเร่งด่วนไม่เร่งด่วนก็ยังไงคุณหมอเขาก็ช่วยนั่นแหละ

แต่ก็แกคงกังวลกลัวว่าจะไม่มีเงินจ่าย

เดี๋ยวคราวหน้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครเชื่อก็จะไม่ช่วยเอานะ